ใช่เลยเมื่อวานแข่งขันกันแล้วก็ได้ผลการแข่งขัน
ถามว่าต้องการไหมก็ใครก็ได้สามแต้มแต่หนึ่งคะแนนก็โอเค

ใช่ครับคราวนี้มันยากหน่อยว่าสามเกมในปีหน้าเนี่ยเรา
เรามีเกมในบ้านสองนัดก็จริงนะครับ
คราวนี้นิชิโนะวางแผนบอกเลยนะครับว่าต้องเสริมบุคลากรเพิ่มไหมทีมงานโค้ชเนี่ยเพราะว่าตั้งใจบอกว่าต้องเก็บเก้าแต้มตอนนี้เรามี
แต่อย่างน้อยซะมันน่าจะเพียงพอกับการเป็นอันดับที่สองที่ดีที่สุดในการ
ถ้าสิบเจ็ดคะแนนนะครับเป็นถึงแชมป์กลุ่มได้แล้วก็เป็นถึงอันดับสองที่ดีที่สุดได้แน่นอน
ผมยืนยันเลยแต่ถ้าเกิดว่าพลาดท่าเหลือสักประมาณสิบห้าแต้ม
อันนี้ต้องมาลุ้นว่าในสายมันจะชนะแพ้
ถ้ามันเป็นแบบนี้สถานการณ์คือเดี๋ยวมาเลไปชนะเวียดนามก็ได้

งั้นแสดงว่าสามนัดที่เหลือเนี่ยตอนนี้สถานการณ์มันยังอยู่ในมือเรา
เพียงแต่ว่าขอให้ชนะให้ได้เท่านั้นเอง
ใช่ครับแล้วก็ให้เวียดนามเขาพลาดเหมือนกัน

ว่ากันไปนะครับในทีมอื่นนะครับก็ต้องลุ้นกันด้วย
โดยอากิรานิชิโนนะครับเดินทางกลับมาแล้วนะ
ตามภาพที่เห็นเลยเพิ่งกลับกันมาเมื่อตอนสักเนี่ย
รู้สึกจะประมาณบ่ายสองกว่าได้นะ
ก็นิชิโนซังนะครับขออนุญาตเรียกแบบนี้แล้วกัน
เขาบอกว่าสุภาพเรียบร้อยดีสำหรับคนญี่ปุ่น
ก็เดินทางมาถึงประเทศไทย
แล้วก็พูดถึงหลังเกมนะครับว่า
แต่หลังจากนี้ต้องเตรียมแผนให้รัดกลุ่มยิ่งขึ้น
และต้องหารือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
การเตรียมทีมในอนาคตก็คือรวมไปถึงในปีหน้า

ประมาณมีเท่าไหร่ถ้าอยากเข้ารอบสิบสองทีม

ครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญมากเลยนะครับแล้วก็
เขายังบอกอีกนะครับว่าตัวเขาเองจะเดินทางไปคุมทีมชุดซีเกมต่อไป
เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายในปีนี้ที่เราวางไว้ว่าจะต้องคว้าเหรียญทองให้ได้
แล้วก็เอาจริงนะเพราะว่าขนสตาร์ฟชุดใหญ่ของทีมชาติชุดใหญ่ไปซีเกมทั้งชุดเลยนะ
แล้วก็จะต่อถึงชิงแชมป์เอเชียด้วยที่เราเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า
ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนตัวที่ถูกวิภาควิจารณ์อย่างหนักเหมือนกันนะครับ
ผมจำไม่ผิดนะแล้วหมดเวลาเลยคุณชนะ
คือก็มาช่วงท้ายนะครับ
อีกอย่างหนึ่งก็ถ้ามองในอีกแง่มุมนะคุณวรปัตร
อาจจะเป็นเพราะว่าทางนิชิโนเขาก็มองว่า
จะต้องรักษาเชฟเอาตรงนี้เอาไว้ก็คือมองว่าตัวจริงก็ยังทำได้อยู่
แล้วถ้าเกิดรีบเปลี่ยนไปเชฟบอลรูปแบบการเล่นเปลี่ยนไป
แล้วเกิดไปเข้าทางเวียดนามขึ้นมาอันนี้เสียหายหนักนะ
ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรแ ต่ขอให้ครองบอลเอาไว้ อืม ใช่
พื่อที่ไม่โดนกดดันหนักเพราะว่าช่วงแรกสิบนาทีเนี่ยเราโดนเวียดนามกดดัน
บอลมันออกหนึ่งแต้มนิชโนคงพอใจผมคิดว่าอย่างนั้น
แล้วก็คิดว่าเปลี่ยนไปตอนท้ายเนี่ยเหมือนกับว่าก็เปลี่ยนเปลี่ยนตามตามแผนที่วางเอาไว้
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะตัดสินใจประเด็นนี้เหมือนกันนะครับ
คือก็เปิดใจรับฟังนั่นแหละเพราะว่าผลการแข่งขันมันออกมา
ผมเชื่อว่าแฟนบอลไม่โอเคทีมงานไม่โอเคยิ่งกว่าอยู่แล้วครับ
ผมว่าจุดหนึ่งที่ต้องพูดคุยจริงๆนะอันนี้ผมแค่มองตามฟอร์มนะ ครับ

อันนี้ก็ต้องต้องถามใจเขาว่าเขามีตัวเลือกในใจหรือยัง
ทั้งสตองโดทั้งนรึบดินรวมถึงนิติพงศ
เพราะว่าในช่วงเนี่ย สี่ห้า เกมที่ผ่านมาเนี่ยใช้สลับกันหมดเลย
เดี๋ยวต้องดูว่าจะได้ทีมที่ลงตัวสำหรับสิบเอ็ดคนแรกหรือยังนะครับ
หลังจบเกมไปดูประเด็นของป้าฮังซอกันหน่อยครับจะไฟ โอ้

นี่บอกเลยว่าเอาก็ถ้าสดก็มานี่ นี่นี่ เนี่ย หกสิบ หกสิบ

แต่ไม่ต้องห่วงครับตัวเล็กกว่าแล้วไงครับ

ก่อนหน้าที่จะเข้าไปเห็นในถ่ายแล้วสดเนี่ย
มันมันก็แปลความได้เยอะอยู่นะคุณวรปัตร
ก็คือเหมือนกับเป็นการไปเหมือนไปประมาณว่า
บอกว่าเหมือนกับไปบอกว่าทางทางป๊าฮังซอเนี่ย
ตัวเล็กอะกระเปี๊ยกอะไรอย่างนี้

แต่ที่ผมบอกว่ามันมองได้หลายแบบก็คือคือสตาร์ฟโค้ชชาวต่างชาติของไทยคนนี้
เขาเขาพูดถึงปาร์คฮังโซจริงหรือเปล่าในจังหวะนั้นเขาอาจจะมองไปทางอื่น
ใช่ใช่ต้องไปถามเขาเพราะไม่มีใครรู้นะณขณะนี้เราก็ยังคาดเดากันไป
แต่ที่แน่เนี่ยก็คือว่า ปาร์คให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาไม่ชอบกลุ่มทีมงานของไทย
เพราะว่าชอบไปกดดันผู้สินที่สี่เขาก็เลยแบบว่าจะพูดอะไรนักหนาแบบนี้นะครับ
แต่จริงมันมีประเด็นแต่เกมแรกตั้งแต่บุกเสมอเรา ศูนย์ ศูนย์แล้ว นะครับอะ จำได้จำได้
ก็ผ่านกันไปครับตอนแรกนิชิโนจับมือเสร็จต้องคอยไปห้ามซะด้วยนะครับ
ก็ไปติดตามกันหน่อยนะครับบรรยากาศสำหรับเรื่องนี้ครับ まあ、その中で選手はベストを尽くして、交代選手も戦ってくれたと思います。 ครับก็ความจริงยังไม่ได้ไปไล่ดูทั้งสอง สองนัดที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเรามีผิดพลาดอะไรบ้างแต่จากความรู้สึกณตอนที่แข่งขันณตอนนั้น
สร้างสรรค์โอกาสทำประตูได้แต่ถ้ามองในรูปของ
ต้องคิดว่าเราเปลี่ยนตัวช้าเป็นธรรมดาครับ
โดยส่วนตัวนะครับค่อนข้างสนิทกับทางโค้ช
ปาร์คของทางทีมชาติเวียดนามมาแต่ไหนแต่ไร
เป็นเหมือนการต่อสู้กันระหว่างทางญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้อยู่แล้วครับ
แล้วก็สนิทกันมาตลอดเจอหน้าก็ทักทายกันพูดคุยกอดกันได้
แล้วก็เช่นเดียวกับการจบเกมเมื่อวานเหมือนกันครับ
ที่พอเสร็จแล้วก็ไปจับมือแล้วก็กอดคอกัน
แต่หลังจากนั้นก็ตอนนี้ความจริงยังไม่ได้รับข้อมูลว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ทำให้ทางคนเวียดนามถึงโมโหถึงขนาดนั้น
ซึ่งอันนี้เราก็จะต้องกลับไปทบทวนตัวเองด้วยว่าเราไปทำอะไรที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่าครับ ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับจะมีโปรแกรมคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นัดที่ หก นะครับกับโซนเอเชียนี่แหละฮะจะเจอกับอินโดนีเซียในนัดถัดไปวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับในปีหน้าไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้รับชมเหมือนเดิมนะครับ